เอาไปเพชรบูรณ์หน่อยครับมีปู่ฤษีขึ้นโรงพักไปแจ้งความ
ค่ะไปซื้อรถมือสองอืม
แล้วมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ยบอกว่าตอนแรกก็ตกลงกันว่า
ขายในราคาเท่านี้นะ ไม่มีดอกเบี้ย
พอจะไปโปะจะไปปิดอ้าวปรากฏว่าเต็นท์รถ
บอกมีดอกเบี้ยอ้าวนี่ฮะปู่ฤษีนารอด
อายุหกสิบปีที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยขึ้นโรงพักสพเมืองเพชรบูรณ์
บอกขอแจ้งความหน่อยตำรวจ อืม นี่นะฮะปู่ฤษีนารอดเขาอยู่ที่
อาสมวัดเจดีหนึ่งร้อยแปดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็ไปกับลูกศิษย์นะอ่าบอกว่าถูกเต้นรถมือสอง
หลอกขายรถมือสองแบบผ่อนชำระโดยไม่มีดอกเบี้ย
กำหนดว่าจะชำระกันให้หมดในสามปีพอจะโปะจะปิดยอด
กลับแจ้งดอกเบี้ยมาว่ามีดอกเบี้ยอีกร่วมแสน ค่ะ
แบบนี้มันผิดเงื่อนไขนี่นะครับปู่ฤษีนารอดเขาเล่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลูกสะพ้ายของเขาอยากได้รถ ก็เลยไปถามที่
แต่ทีนี้ตัวลูกชายของปู่ฤษีนารอดเขาติดเครดิตบูโร
ก็ไม่สามารถกู้ได้ไม่สามารถที่จะ ผ่อนอะไรได้ก็ต้องมาใช้ชื่อของ
ฤษีนารอดเนี่ยเป็นผู้ครอบครองรถแทน แต่ว่าปู่ฤษีนารอดเขาบอกว่าตัวเขาก็ต้องบำเพ็ญเพียรบางทีเข้าไปบำเพ็ญเพียรเนี่ยนานหลายเดือน ถ้าจะมาแบบ อืม อืม
ผ่อนชำระทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแบบระบบไฟแนนซ์ปกติเนี่ยสงสัยไม่ได้ ก็ตกลงกับเจ้าหน้าที่เอาไว้ว่าเดี๋ยวผ่อน
บาทเบ็ดเสร็จถ้วนสี่แสนสามหมื่นบาท
ดาวไปหนึ่งแสนห้านะครับ แล้วก็ผ่อนมาสามหมื่นมั่งห้าหมื่นมั่งนะครับลูกชายกับลูกสะพ้ายอะ
เอาโฉนดที่ดินเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันรถไว้ให้ลูกชายลูกสะพ้ายก็เอาเงินไปผ่อน
จนสุดท้ายท้ายสุดท่านผู้ชม ปู่ฤษีนารอดท่านนี้ บอกว่าเหลืออีกแค่ห้าหมื่น
อีกแค่ห้าหมื่นเท่านั้น แล้วมันก็จะครบกำหนดสามปีในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว ค่ะ
ก็เลยอ้าวไป ไปที่เต็นท์รถบอกว่าโปะเลยห้าหมื่น แต่เต็นท์รถบอกว่าอ๋อไม่ใช่ครับอืม
ทั้งหมดเนี่ยมันคือ หนึ่งแสนสองหมื่นฮะมันมีอีกเจ็ดหมื่น หรือสี่เปล่าเอ้ยเจ็ดหมื่นอะไร เต็นท์รถบอกว่า อ๋อดอกเบี้ย อ้าวก็ไหนคุยกันตอนแรกบอกไม่มีดอกเบี้ย ก็เลยเป็นเรื่องเนี่ยต้องมาโรงพักเนี่ยฮะ อืม ค่ะ อืม อืม
กันเนี่ยครั้งแรกเนี่ยพ่อก็อ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหม อ่านหนังสือไม่ได้ ครับ
เอาที่ใบกอกนี่แหละ ไปกรอกลงในนี้

แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นที่ว่ามันออกมาเนี่ย
ใบที่ออกมาเนี่ยมันที่ว่าพ่อเนี่ย
เขียนไอ้ที่ว่าเขาเขียนลงไปอ่านให้พ่อฟัง
อยู่ในใบทุกวันนี้มันไม่มี
นี่ฮะตำรวจก็เรียกมาเจรจากันนะ

ทั้งฝ่ายที่เป็น เต็นต์รถนะเต็นต์รถเขาก็ยืนยันว่า
ยังไงก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย
แล้วจะมีการซื้อรถมือสองที่ไหนไม่เสียดอกเบี้ย
แต่ปู่ฤษีนารอดก็บอกว่า

แต่เต้นรถบอกว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยเจ็ดหมื่น
เพราะฉะนั้นสพเมืองเพชรบูรณ์บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ในฐานะฝ่ายผู้บริโภคปู่ฤษีนารอดเนี่ย
ท่านก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค

เดี๋ยวตำรวจจะดูให้ว่ามันจะมีพยานหลักฐานอะไรตรงไหน
ว่ามันมีการผิดสัญญากันจริงหรือไม่อย่างไร
แต่ถ้าดูสัญญาเบื้องต้นในขณะนี้มันยังมีรายละเอียด
สองฝ่ายเขาให้ไม่ตรงกัน

ตกลงกันว่ายังไงแล้วในสัญญาเขียนว่ายังไงบ้าง
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อ